มีเรื่องสะเทือนใจคนรักสุนัขมาอีกแล้วนะคะที่สงขลาค่ะ
มีใครไม่รู้แหละเอามีดเนี่ยไปฟันคอสุนัขค่ะ
แล้วฟันเข้าไปเนี่ยเป็นแผลลึกคอเกือบขาดอะ
เจ้าของบอกเลยนะคะว่าจะเอาเรื่องคนทำให้ถึงที่สุดค่ะ
โพสต์ภาพนี้คุณผู้ชมขออนุญาตเบลอนะ
ทั้งทำสีแล้วก็เบลอด้วยขนาดเบลอยังเห็นเลยใช่ไหม

คือเขาโพสต์ภาพสุนัขตัวของเขาเองเนี่ยนะคะ
โดนคนข้างบ้านเอามีดฟันที่ลำคอแล้วก็เขียนข้อความแคปชั่นไว้ว่า
ขอถามหน่อยถ้ามีคนเอาพระฟันคอหมาเราแบบนี้
ลึกแบบนี้ขาดรุ่งริ่งแบบนี้ผิดไหม
ไอ้คนฟังแมลงอันนี้เขาเขียนภาษาใต้นะ

คนฟันเนี่ยมันบอกว่าหมาไปกัดหมามันกัดกัน

นี่คุณเอาพระฟันคอหมาขนาดนี้ใจทำด้วยอะไร

ฟันคอหมาแบบนี้มีโทษยังไงต้องติดต่อหน่วยงานไหนใครรู้บอกที
จากโพสต์นี้ค่ะผู้สื่อข่าวเราก็เลยติดต่อไปที่เจ้าของเฟซบุ๊ก
ชื่อจริงก็คือนางสาวทารีรัฐปรีเปรมนะคะ
เป็นชาวตำบลระโนธจังหวัดสงขลา
บอกว่าสายเมื่อวานนี้ค่ะคือหมามันกัดกัน

ทีนี้บังเอิญว่าเจ้าของหมาฝ่ายคู่กรณีเนี่ย

เอามีดพระขนาดใหญ่มาฟันเข้าที่คอหมาของเธอ
แล้วฟันแบบไม่ยั้งมือจนคอมันเกือบขาดเลยอะค่ะ
ตอนนี้เธอได้พาหมาไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์เมตตาจังหวัดพัทธลุงนะคะ
หมอก็บอกว่าบาดแผลชะกันมากนะ
รอยแผลเนี่ยลึกสามนิ้วคุณผู้ชมลึกนะ

ถูกฟันจนเห็นเนื้อด้านในน่าสงสารมาก
แล้วมันก็ร้องด้วยความเจ็บปวดนะคะ
เธอบอกเธอรับไม่ได้เลยกับสิ่งที่เพื่อนบ้านทำ
เธอจะแจ้งความและขอดำเนินการหลังจากนี้
ตอนนี้อาการเบื้องต้นของหมาของเธอเนี่ยนะคะล่าสุดคือ
ต้องเย็บสามสิบห้าเข็มและอาการยังสาหัสอยู่เลยค่ะ